ช่วงนี้วงการพระสงฆ์งานเข้ารัว
ท็อปฟอร์มเหลือเกินนะฮะพศล่าสุดมีคลิปของพระหลายรูปสักหกรูปได้
แล้วก็มีคลิปของเนรสองรูปไปมีอะไรกันลักษณะคือเป็นร่วมเพศกัน

ถูกต้องแล้วก็พระสงฆ์เองเขาบอกว่าแหมไปโกงเหล้าฉลองวันเกิดอกหักเพราะรักเนรด้วยนะ

มันมีหลายเหตุการณ์ในคลิปนี้เดี๋ยวตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปนี้ก่อนเลยฮะ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy น้องฟังเด้อมวน

ไม่จำวงจำวัดกันแล้วไม่ใช่น้ำปานะนะฮะน้ำสุราล้วนครับ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์กินอาหารตอนกลางคืนผิดหลายข้อผิดศีลมากมายทีเดียว

ทีนี้เนี่ยคลิปนี้เพจดังเขานำเสนอออกมาแบบนี้
คุณผู้ชมเป็นคลิปภาพมีพระมีเนียนของวัดแห่งหนึ่ง
ตั้งวงกงเล่ากันอยู่ในกุฏิฉลองวันเกิดของพระรูปหนึ่ง
เพราะอะไรก็วันเกิดด้วยแล้วก็ย้อมใจอกหักเพราะรักเนรเนรบอกเลิก

ก็มีพระเจ้าของวันเกิดนั่งกันอยู่แล้วก็
สามเณรในวงรวมแล้วหกรูปด้วยกัน
แล้วก็มีการปล่อยอีกคลิปหนึ่งนี่มีพระกับสามเณรที่เขา

เบลอถึงขั้นแบบไม่เห็นนะคะโอ้โห

เหตุการณ์เราตรวจสอบไปเกิดขึ้นจริงครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวัดนิยมกิติยามรามตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
นักข่าวลงไปเลยไปหาท่านเจ้าอาวาสวัดนี้
พระครูประโชธกิติคุณบอกว่า
ยอมรับไอ้คลิปที่เห็นกันเรื่องจริงนะโยม
เรื่องจริงด้วยเหรอ เรื่องจริงแต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมา
ช่วงปีใหม่เกิดขึ้นตอนปีใหม่

จริงแล้วเขามาจากวัดอื่นจังหวัดอื่นแต่เขามาเรียนพระปริยติธรรมที่จังหวัดนี้
ก็คือมาเรียนที่นี่ที่อุบลแล้วขอมาจำพรรษาที่วัดนี้
ก่อนหน้านี้ท่านก็ไม่ทราบว่าพระเนรกลุ่มนี้มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้
ก็เลยไม่ได้เข้มงวดอะไรก็ปล่อยปากกันไป
แต่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงมารู้ตอนชาวบ้านเอามาให้ดู

นะฮะแล้วก็ให้ออกจากวัดไปเมื่อเดือนมกราคมก็คือหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
แต่พอไม่นานเอากลับมาใหม่ชาวบ้านก็เลยไม่พอใจ
เพราะกลุ่มเดิมกลับมาพระกลุ่มเดิมกลับมา
ก็เลยรวมตัวกันขับไล่แล้วก็มีการจับศึกไปแล้ว
หมายถึงว่าจับพระที่มีคลิปเขามีความสัมพันธ์ทางเพศกัน
ศึกไปแล้วทั้งสองรูปนะฮะซึ่งทั้งสองรูปนั้นเนี่ย
ส่วนพระกับเนรรูปอื่นตามคลิปนั้นน่ะ
เดี๋ยวทางสำนักพุทธจะเข้าไปตรวจสอบและจะดำเนินการตามพระธรรมวินัยต่อไป

แต่ยอมรับว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นจริงเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา